สัปดาห์นี้ผู้ชมหลายคนคงจะทราบถึง

ที่ให้ติดตามกันไปบ้างแล้วนะครับ

แสดงความคิดเห็นของแต่ละฝ่ายนะครับ
สอบวิเคราะห์ตลบม่านการเมืองสัปดาห์นี้

ก่อนที่ประชาชนจะออกมาลงเสียงประชามติว่าจะรับ

อะไรคือตัวแปรสำคัญในการตัดสินใจของประชาชน
ติดตามพร้อมกันในสาววิเคราะห์ตลบม่านการเมืองครับ
เราหลายคนได้เห็นร่างรัฐธรรมนูล

แล้วก็เราก็ได้เห็นท่าที
ของแต่ละฝ่ายค่อนข้างที่จะชัดเจนพอสมควร
อะไรจากนี้ไปที่จะเป็นปัจจัย ต่อคะแนนเสียงประชามติ อืม
ในวันที่ เจ็ด สิงหาคมค่ะพี่โมด
ครับก็ตอนนี้ทุกคนประชาชนคนไทยทั้งประเทศ
ก็รับทราบนะ ว่าเรา ร่างรัฐธรรมนูญนะฮะที่จะจะใช้เนี่ย
ก็ สำเร็จออกมาหน้าตาเป็นยังไงยังไงเนี่ยก็คงจะ

ก็คงจะเป็นที่รับรู้
ในรายละเอียดในขั้นตอนต่อไปนะครับ
ส่วนมากมองกันในแง่จริง ๆ แล้วเนี่ย
อาสุนทรมองว่าคสชเองเขาพอใจ
ร่างรัฐธรรมนูญฉบับอาจารย์มีชัยไหมคะ?
เห็นเขาบอกว่าขอไปแล้วได้แค่นิดนิดหน่อยหน่อยเท่านั้นเอง
ก็เท่าที่ฟังก็ ได้ไม่เต็มเท่าที่ขอ นะครับ ค่ะ ค่ะใช่
ก็รู้รู้กันอยู่ นะครับ
แต่ผมมองว่า ไม่มีใครได้อะไรหมดหรอก
แล้วผมก็ บอกไปแล้วว่าอาจารย์มีชัย ยึดหลัก

ขอสชนั้นเขาเอาตัวตั้งเอาสถานการณ์เปลี่ยนผ่านเนี่ย
เอาความสงบเพื่อไม่ให้กลับไปเหมือนเดิมเนี่ยเป็นตัวตั้ง
เพราะฉะนั้นสองชุดความคิดเนี่ย

ก็จะดีมากนะฮะ
แต่ว่า จะเป็นอย่างไรเนี่ยมันยังอีกไกลครับ
เจ็ดสิงหาโน่นเราถึงจะได้คำตอบ
ก็เป็นอันว่าเราได้รำนูลฉบับทำประชามติ
แล้วก็กลิ่นอายกลิ่นอายของสนาม เลือกตั้งเนี่ย

เพราะต้องไปว่ากันในพื้นที่
ต้องไปหาประชาชนอธิบายประชาชน

เป็นแต่เพียงว่าสนามเลือกตั้งนี้
มันคือเลือกรัฐมนูลจะรับหรือไม่รับ
ไม่ใช่เลือกตัวแทนอำนาจเข้าไปทำหน้าที่
ในสภาอะไรแบบเลือกตั้ง

รัฐมนูลนั้นเป็นกติกาเป็นเครื่องมือ

ถ้าไม่มีลำนูนเราก็ก้าวต่อไป

เพราะฉะนั้นก็ต้องชั่งน้ำหนักให้ดี
ทั้งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยผมว่า
ฝ่ายที่คุมอำนาจอยู่เนี่ยคือกองทัพเนี่ยนะฮะ

ไม่ต้องการให้บ้านเมืองเนี่ย

ในสภาไม่สามารถเสด็จน้ำได้เนี่ย

แล้วก็คิดว่าสังคมส่วนหนึ่งก็คงจะเห็นด้วย

เพราะฉะนั้นนี่แหละเป็นก้าวย่างอันสำคัญ

จะรับรัฐธรรมนูลนี้กันหรือไม่นะฮะ
เพราะประชาชนเป็นผู้ ที่จะตัดสิน

ไม่มีใครสามารถอ่านรัฐมนูลแล้วเข้าใจได้หมด
ทุกมาตรานะครับ
โดยธรรมชาติโดยความเป็นจริงโดยพฤติกรรมของการไปหย่อนบัตร

ประชาชนก็ต้องฟังสิ่งแวดล้อมฟัง
ไอ้ที่มันยึดโยงกันอยู่ก็คือ
พักการเมืองเครือข่ายหัวคะแนน
กำนันผู้ใหญ่บ้าน ก็รู้รู้กันอยู่นะครับ
มันเป็นอิทธิพลต่อการลงคะแนนเสียงทั้งนั้น
ตรงนี้มันทำให้น่าคิดว่า
ถึงเวลาขับเคลื่อนจริงเนี่ย
พักการเมืองที่ประกาศคว่ำรัฐมนูล
เนี่ยนะฮะจะออกแรงขนาดไหน

พรรคการเมืองเองเขาก็ต้องแสดงจุดยืนของเขา

อาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นก็ได้อย่างนี้ไหม คะพี่ธงครับ

คือรัฐมนูลที่ออกมาเนี่ยนะฮะ

ถึงแม้จะไม่ได้เผยแพร่ไปให้กว้างขวาง

แต่ว่าก็สามารถที่จะเข้าถึงได้

ก็มันติดอยู่ที่ตรงบทเฉพาะการนี่แหละครับ
ที่ออกมามันค่อนข้างจะพิลึกพิลั่นเอาการนะครับ
แต่เอาเถอะเมื่อมันออกมาแล้ว
มันก็ต้องเดินต่อไปนะครับ
เมื่อไปถึงจุดการลงประชามติเนี่ยนะฮะ

การลงประชามติรัฐธรรมนูลคราวนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ย
สิ่งที่เห็นกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นเป็นจริง
บางทีอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะครับ
สิ่งที่เห็นว่ามีบางกลุ่มออกมาโวยวายคัดค้านเนี่ย
เอาเข้าจริงแล้วอาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือ
ถ้าไม่ ให้รัฐมนูลผ่าน
ก็จะไม่ได้เลือกตั้งเร็วเท่าที่ตัวเองต้องการ
เพราะธรรมชาติสัญชาติยานของนักการเมืองเนี่ยก็คือ
การเลือกตั้ง การได้มาซึ่งอำนาจต้องมาจากการเลือกตั้ง
ในขณะที่ องค์ประกอบของคณะผู้ที่ผลักดันรัฐธรรมนูญนี้ออกมานะครับ
ออกมาได้ในระดับนี้เชื่อว่ายังไม่เป็นที่น่าพอใจสักเท่าไหร่
ก็โดยหน้าที่ก็ต้องพูดว่าต้องผลักดันรัฐธรรมนูญนี้
แต่ใจจริงแล้วใครจะไปรู้ว่าอาจจะไม่อยากให้ผ่านก็ได้ นะครับ
อันนี้เมื่อถึงวันนั้น วันที่เจ็ดสิงหา
หลังจากนั้นแล้วเราก็จะรู้ว่า
ท่าแท้ของแต่ละฝ่ายคืออะไรนะครับ
เพราะว่าผลที่ออกมาเนี่ยคือไม่ต้องห่วงหรอกครับเรื่องเรื่องประชามติ
ผมกำลังมองว่ามันไม่ใช่สิ่งสลักสำคัญจะชี้เป็นชี้ตายอะไร
ถึงจะมีประชามติจะผ่านหรือไม่ผ่านในที่สุด

ไม่เลือกตั้งโดยรัฐธรรมนูญนี้ ก็เลือกตั้งโดยรัฐธรรมนูญที่ไม่ต้องตั้งกรรมการร่าง
ประกาศใช้ออกมาเลยจะหนักจะเบากว่ากันจะสมประโยชน์แก่ใครเนี่ย
ก็เป็นเรื่องที่อนาคตที่เราพึงจะรอนะครับ
และก็มีข้อพิเศษอยู่อย่างหนึ่ง
ในการทำประชามติหรือออกไปลงประชามติก็คือ
ก็มีเสียงขู่ออกมาแล้วว่า
ถ้าใครรณรงค์ให้คว่ำรัฐมนูลจะมีความผิด
ขันเขินนี่ตั้งไม่ ได้นะ นะครับก็ทำนองนั้น
แล้วขณะเดียวกันก็เลยต้องขวยเขินที่จะบอกว่า
ใครไปหนุนและชวนกันไปหนุนรัฐธรรมนูลก็น่าจะผิดด้วย
เพราะไม่งั้นมันจะออกจะออกจะพิลึกเกินไป
ถ้าหากว่าทำฝ่ายทำฝ่ายหนึ่งผิดและฝ่ายหนึ่งทำตรงข้ามไม่ผิดเนี่ยนะ
ก็เลยต้องบอกว่าลนลงให้ไปเลือกอย่างเดียว

ทีนี้ธรรมชาติของคนใช้สิทธิ์ของคนไทยเนี่ย
น่าห่วงนะครับเพราะว่าเราก็ยอมรับความจริงกันไหมเล่าว่า
ไปใช้สิทธิ์มันต้องมีอะไรติดปลายนวมกลับบ้านนะครับ
แต่คราวนี้ให้ไปใช้สิทธิ์ฟรีนี่นะครับ
มันก็จะได้คนไปใช้สิทธิ์สักขนาดไหนนะครับ
ถ้าไม่มีการเกณฑ์ไม่มีการบังคับกัน
คนที่อยู่ในเครือข่ายที่บังคับได้ก็บังคับกันให้ไปใช้สิทธิ์นะครับ
ส่วนการลนลงให้ไปใช้สิทธิ์เนี่ยจะถือปฏิบัติกันอย่างไร
เช่นทางราชการทางอำเภออะไรเนี่ย
จัดรถรับส่งเกณฑ์คนไปทำเนี่ยจะเข้าข่ายหมิ่นเหม่ไหมอะไรทำนองนี้นะครับ
แต่แน่ก็คือไม่มีเงินซื้อเสียง นะครับ
เพราะว่าไม่มีใครมาควัก นะครับ
ฉะนั้นผมก็มองเป็นปรากฏการณ์ธรรมดา
แล้วก็อยากจะย้ำอย่างที่เรียนในตอนแรกว่า
อย่าเชื่อในสิ่งที่เห็น นะครับ
มองอย่างที่พี่ธงมองไหมคะว่า
พี่ธงมองว่าประชามติมันเป็นเรื่องธรรมดา
แต่ถ้ามันไม่ผ่านประชามติเนี่ยนะคะ
มันเท่ากับคสชเองเขาจะเสียหน้าไหม

แต่เพื่อไทยเนี่ยเขาก็ต้องมีหลักการของเขาเนี่ย
คือไม่เอาไม่เอารัฐธรรมนูญ ถือว่าเป็นการวัดเสียงของเขาเหมือน

เขาก็เลยเสนอด้วยว่าบอกให้ ใช้รัฐธรรมนูญปี สี่สิบ มาดำเนินการแทน
แล้วก็เพื่อจะได้มีการเลือกตั้ง
ส่วนพรรคอื่นๆเนี่ยอย่างประชาธิปัตย์นี่ก็ยังไม่ชัด

แต่ว่าโดยรวมเขายังไม่บอกเขาบอกว่าเดี๋ยวรอใกล้ก่อน
อันนั้นเป็นลีลาของประชาธิปัตย์
ส่วนในพักขนาดกลางขนาด
ถ้าผ่านเขาได้เลือกตั้ง

อาจจะกลายเป็น มีโอกาสได้ร่วมรัฐบาล
แล้วก็เพราะว่า ฝ่ายอำนาจพึงพอใจอยู่

เพราะเขาอยู่มีอำนาจอยู่ทั้งสองทั้งสองด้านนะนะ
เพียงแต่ว่าเขาต้องรณรงค์ให้ให้เห็นว่าเขาต้องการให้ผ่าน

แม้แต่การส่งรอดอให้ทหาร
หรือการปราบปรามมาเฟียเนี่ย
ที่ค่อนข้างจะเข้มข้นขึ้นนะ
โดยเฉพาะยอมให้ทหาร
สามารถเข้าค้นได้โดยไม่ต้องขอหมายเนี่ย

แต่ว่าทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดขึ้น

ผ่านก็โดยที่ว่าเขาก็ไม่ได้เต็มร้อยเนี่ย
แต่ก็ไม่รู้จะทำไงใช่ไหม

ทีนี้เต็ม เออที่แบบเขา

ไอ้น้ำหนักความชอบทำของเขามันก็จะลดลง
ว่านี่คุณเขียนกติกาเอง ชาวบ้านไม่รับ เขาก็เสีย
หรือถ้าเขาจะไปเขียนให้เข้มขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้การเมืองรุนแรงขึ้นอย่างแน่นอนเลย
เพราะทุกวันนี้นะที่เรียกไป

โอ้โหมันมันค่อนข้างจะ คนชักแม้แต่พวกที่เชียร์เขารู้สึกหงุดหงิดแล้ว

หรือว่าใช้รัฐมนูลใหม่เนี่ย
มันก็จะเกิดผลเสียของทางการเมือง

คือ สถานการณ์และบรรยากาศของการปรับทัศนคติ
หรือว่าใช้อำนาจแรงขึ้นตามลำดับเนี่ย

มันจะไม่เกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นคนโห

ก็อันนี้ก็เป็นคำถาม
คำถามที่นักการเมืองต้องตอบเหมือนกัน
เพราะการเมืองมันส่งพิษใช่ไหม
นักการเมืองถึงถูกมองในแง่ร้าย

คราวนี้พรรคเพื่อไทยเนี่ยส่วนใหญ่

ผู้มีอิทธิพลเหนือพักเขาก็
ไม่ได้อยู่ในประเทศ

ทำให้ความปรองดองมันไม่เกิดสักที

หรือการเข้าค้นผู้มีอิทธิพลโดย

ผมเปรียบเหมือนการป้องกัน

อีกทางหนึ่งมันจะมองเป็นดาบสองคมไหมคะ

ใช้มากแล้วนิดๆหน่อยๆก็เริ่มใช้แล้ว

ที่ควรจะไปลงไหม

เข้มนะฮะ อย่างเช่นขันแดงนะ

มันผมว่ามันเป็นไปได้

คือมัน รู้สึกตั้งเงื่อนไขได้ทุกวัน

มันก็เอานะฮะคือ

ไม่มีรัฐมนูลตอนนี้ก็ได้

เขาใช้อำนาจของเขาอย่างเด็ดขาดเพื่ออะไร ก็เพื่อให้ ทุกอย่างเป็นไปตาม สิ่ง เรียบร้อย
ที่เขามุ่งหวังเอาไว้นะซึ่งผมก็ว่ามันก็ ก็ดีนะที่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ไปอยู่ที่ประชาชน
ประชาชนจะเป็นผู้ใช้สิทธิ์อันนี้นะครับ
ว่าจะเอาตามที่คสชต้องการไหมนะฮะ
สชก็บอกว่าสิ่งที่เขาต้องการก็เป็นแบบนี้
ได้ไม่ครบด้วยแต่ได้แค่นี้นะฮะ
ของพัก เพื่อไทยที่เขาไม่ให้รณรงค์ปลุกปั่นเนี่ย
ไม่ให้ปลูกปั่นก็ดีอยู่แล้วไม่ต้องไปปลูกปั่นนะฮะ
มีอะไรบอกข้อเท็จจริงแต่ก็บอกข้อบอกข้อเท็จจริงได้นะฮะ
เสนอข้อเท็จจริงได้อย่าไป เล่นใต้ดินเล่นอะไรเงี้ยคือ
แสดงความคิดเห็นออกมาให้ประชาชนได้รับนะ

ไม่ว่าผลจะตัดสินออกมายังไงเนี่ยนะครับ
ไปเขาก็อาจจะเอาขึ้นมาใหม่ก็ได้นะ
หรือไม่ก็เอารัฐธรรมนูญฉบับนี้แก้นิดหน่อย
อาจจะแก้เพิ่มมากขึ้นก็ได้อีกอะไรอีกใช่ไหม

คือวันนี้ ทุกอย่างไม่ต้องห่วงแล้วปีหน้าเลือกตั้งแน่ครับ
ประเด็นสำคัญมันมีอยู่อย่างนี้ครับคือ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
อ่ามันกำลังเกิดขึ้นอยู่เหมือนกับภาวะว่ากำลังสำลักอำนาจ นะครับ
เนื่องจากคสชเนี่ยเป็นขุมพลังขนาดใหญ่ มีองคาพยพมากมาย
ไม่ใช่ว่าทุกคนในที่ที่เป็นคสชเนี่ยนะฮะ จะมีวุฒิภาวะเหมือนพลเอกประยุทธ์
หรือพลเอกประวิตร แต่คสชเนี่ยระดับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติ การเนี่ย ค่ะ เยอะ เชียว
โททหารร้อยตีเนี่ย เขามีวุฒิภาวะเพียงพอแค่ไหนที่จะทำ
ถ้าใคร หยิบเอาอำนาจที่มอบให้นี่ไปใช้แล้วทำให้ประชาชนเดือดร้อนเนี่ย
มันจะเกิดความระส่ำระสายในบ้านเมือง
สอดส่องต้องดูแลนะครับถ้าหากว่ามีการร้องเรียนกันว่า
คนที่ท่านมอบอำนาจให้ไปแล้วไป ใช้อำนาจเกินเลยเนี่ย
โดยผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ได้รู้เห็นด้วยเนี่ย ผู้หลักผู้ใหญ่ต้องรับผิดชอบด้วยนะครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป